เมาแล้วขับรถกระบะพุ่งชนน้องผู้หญิงที่อยู่ริมถนน
มีภาพจากวงจรปิดให้เห็นชัดเลย
แล้วมีชาวบ้านช่วยกันไปรุมล้อมจับลุงเอาไว้
ลุงเมาแอนั่งอยู่ข้างทาง

นี่พี่คนนี้เขาอยู่ที่ร้านของเขาออกกำลังกาย แล้วเห็นน้องผู้หญิงข้างนู้นไหมฮะ ใช่ค่ะ

นี่ฮะ รถกระบะพุ่งเข้าชนเลย
นี่พี่ที่ออกกำลังกายอยู่แผงค้าตกใจเลยกลัวว่าน้องจะโดนรถทับ
หลังจากนั้นรถกระบะก็ถอยออกมาแบบนี้เห็นไหมฮะน้องผู้หญิงเนี่ย

คุณตกใจไหมกลัวจะโดนทับนะ

หลังจากนั้นชาวบ้านชาวช่องก็วิ่งไปช่วยเหลือดูแลครับ
ปรากฏว่าน้องผู้หญิงคนนี้ได้รับบาดเจ็บ

ส่วนคนที่ขับรถกระบะเนี่ยเป็นคุณลุงคนหนึ่ง
นั่งเมาแออยู่เหมือนกันครองสติไม่ค่อยอยู่เหมือนกันนะฮะ

ชาวบ้านก็ลุมล้อมเอาไว้เพราะว่าขับรถมาชนน้องผู้หญิงเขานะฮะ
ทีมข่าวของเรานะครับก็ได้โทรศัพท์ไปพูดคุย
ไปพูดคุยกับคุณแมนนะฮะ
คุณแมนเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของร้านแมนมอเตอร์ไซค์มือสอง
แล้วก็เป็นเจ้าของคลิปเพราะว่ากล้องวงจรปิดเป็นของร้านเขา

เล่าให้ฟังครับว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเก้าโมงเช้า
ภายในซอยบรามอินทาสามสิบเก้าแยกสิบกรุงเทพนี่แหละฮะ
บ้านของน้องผู้หญิงนะฮะอยู่ท้ายซอยนี่เอง

ส่วนคนขับรถกระบะที่เป็นคนในซอยเช่นเดียวกันนะฮะ
เปิดร้านขายผักอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปอีกนิดเดียว
ที่ผ่านมาคนในซอยเขาจะรู้ดีบอกว่าโอ้โหลุงที่ขับกระบะเนี่ย
มักจะเมาเหล้าทุกวันเลยนะฮะ
ซึ่งขณะเกิดเหตุนะฮะลุงขับรถกระบะเนี่ย

แต่แกเมาไงคุณ จริงจะเลี้ยวขวาตรงนี้ แต่ว่าตีวงโค้งไกลไปหน่อย ก็เลยไปพุ่งชนน้อง

ผู้หญิง บังคับรถไม่อยู่อะ เนี่ยน้องเป็นลมล้มพับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะแล้ว ก็เจ้าหน้าที่ อุ้ย แล้วดูสิ แล้วดูน้องเป็นอะไรมากไหมเนี่ย ค่ะ

มาช่วยนะครับโชคดีนะที่ไม่โดนทับจนบี้จนแบน
แต่น้องโดนชนกระดูกบางส่วนหัก

ก็เลยเข้ามาช่วยเหลือน้องได้ทันนะครับ
ส่วนคนขับรถกระบะคุณลุงคนนี้นะฮะ
มานั่งอยู่ตรงพื้นถนนเนี่ย

มึนเมาสุราผู้จาอ้อแอเลยบอกว่าเดี๋ยวจะรับผิดชอบทั้งหมดเลย

แถมยังพูดจาไม่ดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เข้ามาช่วยเหลือน้องผู้หญิงเขาด้วยนะครับ

พี่รู้ตัวไหมไม่พี่รู้ตัวไหมพี่เมาใช่ไหมที่ขับเนี่ย
เลี้ยวรถเข้ามาที่จอด อย่านะ
จอดพี่เมาใช่ไหมที่ถามแต่ทับคนเนี่ย
โอเคจ่าย
ไม่ได้ขี่แรงกูเลี้ยวกลับมา กูรับผิดชอบหมด
รับผิดชอบหมดนะ เพราะว่าพี่ทับคนอะพี่เมาอะพี่กินเหล้าอะ
รับผิดชอบหมดนะเออ
แต่เมื่อกี้เจ้าหน้าที่ถามอะไรนิดหน่อยเขาบอกจะบ้าเหรอนะฮะ
ก็คลิปเนี่ยจับภาพได้ชัดเจนนะฮะ ใช่ค่ะ